แล้วก็หลังเกิดเหตุนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็รีบลงพื้นที่ไปเกาะติดสถานการณ์
สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้จากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากซอยสุขุมวิทห้าสิบหกเชิญค่ะ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานยังคงอยู่ในระหว่างการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากพบร่างของชายชาวต่างชาติถูกฆ่าแล้วหั่นเป็นชิ้นส่วนทิ้งไว้จำนวนหกชิ้น
ซุกซ่อนภายในอาคารพาณิชย์หลังนี้ครับ
ส่วนมนุษย์จำนวนหกชิ้นที่แช่ไว้ภายในตู้แช่ขนาดใหญ่นะครับ
ถูกตำรวจตรวจพบภายในอาคารพาณิชย์สี่ชั้นกลางซอยสุขุมวิทห้าสิบหกเขตพระขนง
พื้นที่ไว้และไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในนะครับ
หลังช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจนำหมายสารปฏิบัติการจับกลุ่มแก๊งคนร้าย
ข้ามชาติ ที่มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและปลอมแปลงหนังสือเดินทาง
ซึ่งขณะเข้าตรวจค้นคนร้ายทำทีเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่แต่ฉวยโอกาส
หยิบอาวุธปืนยิงสวนถูกจ่าสิบตำรวจตรี
กาญจนพงชัยเดชบาดเจ็บบริเวณท้องนำส่งโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับ
และสามารถจับกลุ่มคนร้ายชาวต่างชาติไว้ได้สามคน
จากการเข้าตรวจค้นในอาคารแห่งนี้นะครับกลับพบว่ามีตู้แช่เย็นขนาดใหญ่
กุญแจไว้อย่างแน่นหนาตำรวจจึงตัดกุญแจและตรวจสอบภายในตู้
พบร่างของชายชาวต่างชาติผมสีทองถูกแช่แข็งในห่อพลาสติกสีดำ
โบกปูนทับไว้เพื่ออำพลางภายในนั้นมีชิ้นส่วนมนุษย์ถูกตัดออกเป็นหกชิ้น
ใส่ถุงดำแช่ไว้เป็นเวลานานหลายเดือนแล้วนะครับแต่ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุสัญชาติได้
รวมถึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้อย่างไรซึ่งขณะนี้ตำรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน
คงอยู่ในระหว่างการตรวจสอบโดยละเอียดครับขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานเดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพร้อมระบุว่าอาคารพาณิชย์หลังนี้
มีขบวนการคนร้ายข้ามชาติเช่าพักอาศัยได้ประมาณสามเดือนแล้วและใช้เป็นสถานที่กระทำความผิด
โดยจากการตรวจสอบพบอาวุธปืนสามกระบอกกระสุนปืนและพาสปอร์ตปลอม
รวมถึงยาไอซ์จำนวนหนึ่งซึ่งจากการตรวจสอบที่ชั้นหนึ่งนั้น
ตำรวจพบตู้แช่แข็งขนาดใหญ่ภายในมีศพถูกแช่อำพางไว้
แต่ขอเวลาตรวจสอบผู้เสียชีวิตนะครับว่าเดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อเวลาใด
จึงจะสามารถโยงไปถึงขบวนการนี้ได้ขณะที่คนร้ายทั้งสามคนที่ถูกจับกลุ่มนั้น
สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้นะครับแต่ยังไม่ขอให้การใด
โดยขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังคงอยู่ในระหว่างการเก็บรอยนิ้วมือแฝง
รวมถึงเก็บตัวอย่างดีเอ็นเอโดยละเอียดเพื่อไปตรวจสอบส่วนกลุ่มผู้ต้องหาชาวต่างชาติจำนวนสามคนนั้น
ถูกควบคุมตัวพร้อมกับแม่บ้านและสามีชาวเมียนมาตำรวจนำตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบาลพระโขนงแล้วครับ
เหนือจากบริเวณจุดนี้แล้วนะครับตำรวจคอมมันโดกองปราบนั้นยังส่วนที่กำลังร่วมกันตรวจอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณจุดนี้นะครับ
เพื่อขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการนี้อีกครั้งครับ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากซอยสุขุมวิทห้าสิบหกครับ